อย่างที่บอกว่าหลังจากที่คุณแม่ของคุณตังโมมีการบอกแล้วว่า
จะยังไม่มีการชาปนกิจซึ่งก็เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดก่อน

อาจจะต้องมีการผ่าชนสูตรศพของคุณตังโมกันอีกครั้งหนึ่ง
นะคะทีนี้เนี่ยแล้วมันจะรู้ผลเมื่อไหร่อย่างไร

เพราะว่าทางด้านของพันธุรกิจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการนะคะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
พูดถึงกรณีนะคะที่ทนายความของคดีคุณตังโมนะคะทนายกฤษณะค่ะ

มีการร้องขออายัดศพและให้ผ่าชนสูตรรอบสอง
ตามขั้นตอนนะคะก็คือจะมารับศพมาตรวจพิสูจน์ซ้ำ

ต้องไปหาประเด็นข้อสงสัยจากครอบครัวของผู้เสียชีวิต

จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกร่วมด้วย

และจะมีการประสานสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ

ป้องกันไม่ให้เกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันนั่นเองค่ะ
ทีนี้หลังจากได้รับการยื่นร้อง
ก็จะนำร่างของคุณตังโมเอามาเก็บไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
เพื่อทำการผ่าชนสูตรแล้วก็ออกเป็นรายงาน
ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วันนะคะ
เพราะว่าต้องมีการเก็บรายละเอียดทั้งหมดก่อน

ศพผู้เสียชีวิตเนี่ยมีบริเวณส่วนใดผิดปกติหรือไม่
เพราะยังไม่ได้เห็นสภาพศพ
ทีนี้ทางด้านของคุณไตรยฤทธิ์นะคะ
พูดถึงแนวโน้มในการรับทำคดีนี้ให้เป็นคดีพิเศษเนี่ย
ก็บอกว่า คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาเนี่ย

ถ้าเกิดว่ามีการทำเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมเข้ามา

แล้วเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษนะคะ
พิจารณาว่าจะรับเข้าเป็นคดีพิเศษหรือเปล่านั่นเอง

เดี๋ยวดูต่อว่าจะมีความคืบหน้ายังไงนะคะ